เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะที่เราเล่าไปว่ามีผู้หญิงคนนึง
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คว่าเธอไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาช่วงวันที่สี่สิงหาคม
แล้วตอนดึกคืนวันที่สี่สิงหาคมมีคนร้ายบุกเข้าไปในห้องพักเธอ
แล้วทำร้ายเธอเธอก็เลยโชว์แผลให้ดู
เธอมีแผลเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วคนร้ายก็เอาทรัพย์สินของเธอไปด้วย
ไปแจ้งความเอาไว้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วจับได้แล้วด้วยค่ะ
เป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดแล้วทางครอบครัวของวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดคนนี้บอกว่า
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเหมือนออทิสติกมีปัญหาเรื่องทางสมอง
มีพัฒนาการช้าอะไรแบบนี้นะคะผู้เสียหายชื่อว่านางสาวรินรดาภูมิรัน
อายุยี่สิบหกโพสต์ภาพให้ดูแบบนี้ค่ะมีแผลหลายจุดเลยนะคะตามตัว
แล้วคนร้ายได้เงินสดไปหนึ่งพันบาทแล้วเอารองเท้าแตะหนึ่งคู่ของเธอไปด้วยนะ
แล้วก็หนีไปรีสอร์ทแห่งนี้อยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คือนางสาวรินรดาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปร่วมงานแต่งงานของญาติในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่
แล้วก็ไปพักที่รีสอร์ทแห่งนี้มีญาติญาติอยู่ด้วยเขาอยู่กันสิบห้อง
แต่ว่าห้องนี้เธอนอนคนเดียวเธอก็เลยนำบาดแผลเหล่านี้นะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพบัวใหญ่เพื่อที่ให้ดำเนินคดีกับคนร้ายที่ก่อเหตุ
วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ธรรมมิ่งมงคล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบัวใหญ่บอกว่าตอนนี้จับคนร้ายได้แล้ว
เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดก็อยู่แถวนั้นล่ะค่ะ
เยาวชนชายคนนี้รับสารภาพว่าเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหายจริง
เนื่องจากประสงค์ต่อทรัพย์ค่ะ ไม่ได้อยากจะไปข่มขืนไปอะไรคืออยากได้ทรัพย์สิน
เยาวชนชายคนนี้มีอาการผิดปกติทางประสาท
พนักงานสอบสวนก็เลยต้องประสานทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำนะคะ
เยาวชนชายวัยสิบเจ็ดคนนี้ให้การเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าตัวเขาก็อยู่แถวนั้นแหละ
พอดีไปตระเวนแอบเปิดหน้าต่างรีสอร์ทแห่งนี้ทุกหลังเลยตอนกลางคืน
ไปเปิดเปิดเปิดตั้งใจจะไปขโมยของ
แล้วมาเจอบานหน้าต่างของห้องผู้เสียหายไม่ได้ล็อกค่ะ
ก็เลยเปิดแล้วปีนเข้าไปด้านในหรือค้นทรัพย์สิน
แต่ผู้เสียหายเนี่ยที่นอนอยู่บนเตียงคนเดียวเนี่ยนะคะตื่นขึ้นมาพอดีก็เลยสู้กัน
ผู้เสียหายกับเยาวชนชายคนนี้ต่างฝ่ายต่างบีบคอกัน
แต่เยาวชนชายคนนี้ร่างกายไม่สมประกอบนะคะ
ขาเป๋ข้างหนึ่งก็เลยสู้แรงไม่ไหว
ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายก็เลยต่อยใส่หน้าเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตัวผู้หญิงก็โดนต่อยเหมือนกันตัวผู้หญิงเนี่ยล้มลงไปบนเตียงนอนค่ะ
เยาวชนชายคนนี้เอาหมอนกดหน้าเขาด้วยนะ
แล้วก็วิ่งหนีออกไปทางประตูเข้ามาทางหน้าต่าง

ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ที่ชุมชนอำเภอบัวใหญ่อะค่ะ
ก็รู้ว่าเยาวชนชายคนนี้อยู่ที่ชุมชนบ้านจาน
ห่างจากโรงพักแค่ห้ากิโลเองค่ะ
คุณนัทพงศ์นักข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าอ๋อรู้จัก
วัยรุ่นทุกคนในหมู่บ้านรู้จักเป็นอย่างดี
คนนี้ชอบลักเล็กขโมยน้อย
ชาวบ้านถูกไถเงินเป็นประจำ
บางทีก็ปีนหน้าต่างบ้านของชาวบ้านไปขโมยเงินเป็นประจำ

แล้วก็ทุกครั้งก็ไม่มีใครเอาเรื่องไงคะ
เพราะว่าสงสารเพราะว่ามีความบกพร่องทางสมอง
แล้วก็เดินขาเป๋ด้วยก็เลยทำจนอาจจะทำจนได้ใจอะ
ทำแล้วไม่มีใครเอาเรื่องไม่มีใครเอาเรื่องก็ทำตลอดเลย

ชื่อนี้ก็ตรงกับที่ผู้เสียหายเขาบอกนะฮะ ใช่
ที่เขาบอกว่าคืนนั้นพอตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็น
ก็ยังถามว่าใครผู้ชายคนนั้นบอกชื่อปอน

แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับ
ข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านนะครับ
ทำให้เราเดินทางไปที่บ้านของหนุ่มคนนี้นะครับ
พอไปถึงบ้านเนี่ยปรากฏว่ามีป้านะ
ป้าบอกว่า ปอนเขาก็พักอาศัยอยู่ที่นี่นี่แหละนะ

พ่อกับแม่แยกทางกันแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
ส่วนหลานพอโตมามีอาการพิการทางสมอง
เคยพาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคสมอง
มีการพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไป
ยืนยันว่าหลานสมองผิดปกติจริง
เพราะจะมีคนก่อเหตุที่ไหนที่ถูกผู้เสียหายถามว่าชื่ออะไร
แล้วก็ยังตะโกนบอกชื่อกลับไป
คือป้าก็กลัวว่าจะไม่เชื่อจะหาว่าแบบอ้าง
ว่ามีอาการทางจิตพิการทางสมองอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนการเลี้ยงดูหลานป้าบอกว่าทุกคนในบ้านก็ต้องทำงานหาเงิน
ส่วนตาที่อยู่ที่บ้านก็พิการเดินไม่ได้นะครับ
ทีนี้ก็ไม่สามารถดูแลได้แบบทุกฝีก้าว
ส่วนหลานก็ไม่เหมือนกับคนทั่วไป
วิรกรรมของหลานมักชอบไปก่อเหตุขโมยของ
เป็นการลักเล็กขโมยน้อยปีนเข้าบ้านชาวบ้านเป็นประจำ

หลานไปปีนหน้าต่างชั้นสองเขาเข้าไปห้องของผู้หญิงข้างบ้าน
แต่เข้าไปก็คือเพื่อขอเงิน ก็เคยทำมาแล้ว
แล้วการที่บุกเข้าไปในรีสอร์ทในครั้งนี้นะครับ
ที่บ้านไม่มีใครรู้เห็นเพราะก่อนที่จะเกิดเหตุ
หลานไม่ได้เข้ามาที่บ้านนะฮะ
ทั่งมีตำรวจมาที่บ้านถึงรู้ว่าไปทำเรื่องเอาไว้อีกแล้ว
คือว่าไม่มีฝาเท้าข้างหนึ่งอะค่ะเป็นตีนปุ๊กอะแล้วสมอง

มันเห็นเขาขโมยมันก็ขโมย ขโมยไปไปเรื่อยไปทั่วอย่างเงี้ยฮะ จ้ะ

ยังก็มันยังก็คนเต็มกับบ่เต็มน่ะ
ทีนี้ก็ไปเสียค่าปรับเรื่อยนะทีนี้มันไม่ไหวแล้วค่ะ

มันก็เป็นเหตุผลความจำเป็นของแต่ละบ้านอย่างที่ป้าบอกนะ

งั้นมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่เรื่อยนะครับ

ทางทีมข่าวของเราวันนี้ก็ไปตรวจสอบนะครับไปคุยกับเจ้าของรีสอร์ทเขาก็
ทำการรื้อกล้องวงจรปิดอันเก่าที่เสียออกเอาตัวใหม่มาติดแทนนะครับ ก็กล้องถูกติดทุกจุดของโรงแรมเลยนะครับ

แล้วก็จะได้เป็นหลักฐานในการ เอาไปดำเนินคดีเวลาเกิดเหตุด้วย
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังเกิดเรื่องทางรีสอร์ทได้เจรจากับทางผู้เสียหายแล้ว
ไม่ได้บ่ายเบียงความรับผิดชอบตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายเดิมทาง รีสอร์ทเนี่ยบอกว่าจะคืนเงิน สี่พัน บาท
ที่เป็นค่าเช่าห้องในคืนเกิดเหตุให้
แต่ผู้เสียหายปฏิเสธส่วนนี้นะครับ
ก็เลยไปคุยกับหญิงสาวผู้เสียหายโดยตรงนะฮะ
เจ้าของบอกว่าทีแรกเนี่ยให้คนดูแลรีสอร์ทไปคุย
ก็เลยไปคุยโดยตรง ทีนี้ก็เลยเสนอว่าจะให้เงินหนึ่งหมื่นบาทเป็นค่าทำขวัญกับค่ารักษาพยาบาล
แต่หญิงสาวผู้เสียหายเขาก็ปฏิเสธอีก
เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าผู้เสียหายบอกว่าต้องการขอเงินสองแสนบาทเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ซึ่งทางเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง
เพราะรีสอร์ทของเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตมีเงินมากมายขนาดนั้น
ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะต้องชดใช้เยียวยาเท่าไหร่
ต้องรอให้ทางตำรวจสภ.บัวใหญ่เรียกไปคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ คืนค่าห้องเขาไปค่ะ แล้วเขาก็อะไรนะ ว่าเราว่ามันเป็นการดูถูกเขาไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่ามันก็ ให้ติดต่อเจ้าของอีกทีนึง
เขาก็โทรมาแล้วก็เสนอคือค่าทำขวัญค่าที่ไปหาหมออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่คุยแล้วบอกเขาตรงก็คือเขาสองแสนค่ะ
ซึ่งสองแสนมันสำหรับเรามันก็สูงอะค่ะ
เราก็เลยรอให้ตำรวจเขาไปดำเนินการก่อน

นางสาวรินรดาก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเรา
บอกว่ารู้แล้วว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนครราชศรีมาเพื่อชี้ตัวผู้ต้องหาค่ะ
ส่วนกรณีที่เจ้าของรีสอร์ทบอกว่า
ทางตัวเองเนี่ยเรียกค่าเสียหายเยอะสองแสนบาทเนี่ยนะคะ
นางสาวริรดาผู้เสียหายบอกว่าคือเงินเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญ
จำนวนเงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญแค่อยากจะให้ทางรีสอร์ท
แสดงความรับผิดชอบให้มากกว่านี้
เพราะเหตุร้ายมันเกิดขึ้นในพื้นที่รีสอร์ทของคุณ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ได้เจอเจ้าของรีสอร์ทแค่ครั้งเดียว
ก็คือวันเกิดเหตุ จากวันนั้นจนวันนี้ไม่เคยได้รับการติดต่อ
จากทางเจ้าของรีสอร์ทเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ส่วนอาการบาดเจ็บทางร่างกายมันไม่ได้มากเท่าไหร่
แต่สภาพทางจิตใจตอนนี้แย่
เพราะตอนนี้เธอบอกว่าเธอหวาดระแวงมากอยู่คนเดียวไม่ได้เลย
ยังกลัวอยู่เลยอะค่ะอ่า